มันก็เปรียบเสมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งใช่ไหม

เชื่อว่าหลายคนก็มีวิธีการออกกำลังกาย

ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไง
อยากให้ดูคุณยายท่านนี้เป็นตัวอย่าง
เพราะว่าเดี๋ยวยายจะทำให้เด็กมันดู
เออจริงของน้องใบตอง ค่ะ
เนี่ยยืดร่างกายให้เด็กมันดู เออ

เนี่ยทำไม่ได้ ยอมรับตามตรงเลย อันนี้เป็นการยืดเส้นยืดสาย

พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเส้นสายมันก็จะเริ่มยึด

เส้นยืดสายออกกำลังกายเป็นประจำ
คุณยายท่านนี้อายุแปดสิบสามแล้วนะ

แต่ดูสิคะโอ้โหเส้นสายนี่ไม่มียึดเลยนะ

บอกได้เลยว่าท่านี้บางคนนอนไปแล้ว

บางคนเนี่ยพอนอนไปแล้วจะลุกขึ้นมาเนี่ยยังลุกยากเลย
แต่คุณยายนี่ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ
ใครที่อยู่ทางบ้านตอนนี้นอนอยู่บนที่นอน

ขยับแข้งขยับขาทีละนิดเนาะ
มันอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราเนี่ย
นอนหลับสบายมีสุขภาพแข็งแรงแล้วมีอายุยืนยาวก็ได้
ดูเหมือนคุณยายเป็น ตัวอย่างแบบ นี้ น้องใบตอง คุณให้คุณผู้ชมที่นอนอยู่ที่บ้านทำดู แต่ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน อะลองดู ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา เออเอาเท่าที่ไหวเออ ไม่ใช่จะให้ทำเหมือนคุณยายเลยทุกคน ม้วนกลับไปกลับ มาไม่ได้ทำไงอะ เออ พยายาม พยายาม เส้นเส้นแบบกลายเป็นว่าเส้นขาดไปซะ อย่าง ค่อยๆนั่นดี ค่อยๆทำ วันละนิด วันละหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้น เออ